จากกรณีที่ชายชาวต่างชาตินะฮะหายไปขี่มอเตอร์ไซค์เล่นหายไปในป่า

ล่าสุดครับเจอตัวแล้วนะครับคุณผู้ชมฮะ
ไปดูช่วงที่ชาวต่างชาตินั้นออกมาเจอภรรยาคนไทยหน่อยฮะ
จะบอกว่าปฏิหารก็คงไม่เกินคำนี้
เพราะว่าผู้ชายคนนี้นะครับ
ภรรยาไปแจ้งกู้ภัยให้ออกตามหาปาฏิ Yes, I'm wonderfully happy. I've never been so happy.
In my life. Okay, why you why do you feel? My feet are sore, otherwise I'm happy. Hot, but um, Yeah, yeah. Okay, thank you. I just admire the work these people are doing. It makes me cry. They're doing a good job. ดีใจมากค่ะ ร้องไห้ตั้งแต่วันแรกแล้วก็ขึ้นเขากับทีมงานกู้ภัยเนี่ยขึ้นเขากับทีมงานกู้ภัยไปสามวันมีวันนี้ที่
บอกว่าให้รออยู่ข้างล่างเพราะว่าพบตัวแล้ว จ้ะเขาลุยลุยเขาตอนกลางคืนตอนกลางวันลุยหมดจ้ะจ้ะตามหาตลอดท่านนายอำเภอประสานงานทุกๆหน่วยงานให้มาช่วยเพื่อติดตามหาจ้ะแล้วก็คือ คือมันซึ้งใจมากเลยค่ะซึ้งใจซึ้งใจทุกๆคนเลยค่ะ เท่าที่
เท่าที่ฟังก็คือแกบอกว่าอยู่ตรงนั้น
แกคาดว่าน่าจะประมาณสองทุ่ม

แกบอกว่าประมาณสิบสามชั่วโมงที่ผมนอนตรงนี้
ก็คือเนี่ยเตียงนอนก็บอกเนี่ยหมอนก็คือก้อนหิน

ค่ะ แล้วอาหารอื่นๆล่ะคะพี่ อ่า แก ก็บอกรอ

มาตลอดทางก็คือคุยหยอกล้อเล่นตลอดทาง
โอ้โหก็ถือว่าตัดสินใจถูกนะ
ที่นั่งรออยู่ตรงหินตรงนั้นนะคะ

ก็หมดเคราะห์หมดโศกปลอดภัยนะคะ